ตำรวจสพนครหลวงได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส
เขาบอกว่าเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์อะนะ
มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ตามแล้วก็ตะโกนเรียก
เขาก็เลยหยุดรถนึกว่าจะมาซื้อลอตเตอรี่ไง
ปรากฏว่าโอ้โห ยิงใส่อะยิงใส่สามนัดเลยนะ
แล้วก็เอากระเป๋าเงินไปได้เงินสดไปสองหมื่นกว่าบาท

ช่วงเที่ยงเนี่ยค่ะตำรวจสพนครหลวงได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
ที่บริเวณถนนเรียบคลองชลประธาน
ก่อนถึงปากทางเข้าสพนครหลวงเลยนะคะ
ที่อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ทะเบียนหนึ่งกไก่จจานสามเจ็ดเก้าหนึ่งจังหวัดเลยล้มตะแคงอยู่ที่พงหญ้า
แล้วก็มีแผงลอตเตอรี่ค่ะตกอยู่ด้วย
แผงเหลือลอตเตอรี่อยู่แค่ไม่กี่ใบนะคะ
แล้วก็มีหัวกระสุนปืนสองหัวตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน

นายสุนทรพิมคีรีอายุห้าสิบหกปี
ถูกยิงเข้าที่แขนด้านขวาคือยิงทะลุเลยนะคะ
นัดหนึ่งที่ช่องท้องด้านขวาอีกหนึ่งนัด
บาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนครศรีธุยา
เพื่อผ่าตัดเดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ
ตามข้อมูลที่คนเจ็บเนี่ยเล่าให้ฟังคือเขาบาดเจ็บ

ขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนขายลอตเตอรี่ค่ะ
ในพื้นที่อำเภอนครหลวงแล้วแผงลอตเตอรี่อยู่หน้ารถนะนะ
ก่อนเกิดเหตุก็ไปตามถนนเรียบคลองชลประธานไปแยกโคกมะลิ
แล้วก็ใกล้จะถึงสพนครหลวงอยู่แล้วอีกร้อยเมตรจะถึงโรงพักอะ
คนร้ายเป็นผู้ชายมาคนเดียว

แต่คนเจ็บเขาบอกว่าเขาจำสีรถจำทะเบียนรถไม่ได้จริง
คนร้ายมันใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบเลยค่ะมองไม่เห็นหน้า
ขี่รถตามหลังมาแล้วก็ตะโกนเรียกให้จอด
ทำทีเหมือนจะซื้อลอตเตอรี่ นายสุนทรเขาก็จอดรถ
นึกว่าจะซื้อลอตเตอรี่จริงจริงโอ้โหจอดปุ๊บคนร้ายมันยิงเลยนะคะ
ไม่พูดไม่กล่าวอะไรเลยอะ ยิงใส่เลยอะแล้วก็บอกว่าให้ส่งกระเป๋าเงินมา
คือนายสุนทรเขาก็ขัดขืนนะคะแล้วในกระเป๋าเงินเนี่ยมีเงินสดอยู่สองหมื่นกว่าบาท
จะเอาไปจ่ายค่าลอตเตอรี่ที่ค้างเอาไว้โทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งคนร้ายมันก็เอาไป
แล้วคนร้ายก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปทางแยกโคกมะลิมุ่งหน้าอำเภอภาชี
น่าเห็นใจพ่อค้าขายลอตเตอรี่มากอะต้องมาเสียเงินต้องมาบาดเจ็บด้วยนะคะ
ทีมข่าวของ เราก็ไป คุยกับภรรยา ของคนเจ็บนะคะสำหรับ เจ็ดเลยนะ นามสกุลนะที่อยู่
นางจำปาพิมคิรีอายุสี่สิบเก้าปีก็เล่าให้ฟังว่าสามีไม่มีศัตรูที่ไหน
ขายลอตเตอรี่มาเป็นสิบปีแล้วอะค่ะ ตอนเช้าเนี่ยตัวภรรยากับสามีก็แยกกัน
ขี่รถจักรยานยนต์ขายลอตเตอรี่กันทั้งคู่นะคะ
สามีขายในพื้นที่อำเภอนครหลวงและอำเภอภาชี
ส่วนภรรยาเนี่ยไปขายในตัวเมืองที่พระนครศรีธุยา
ก่อนหน้านี้เคยถูกทำร้ายเหมือนกัน
แต่เคยถูกเพื่อนที่ขายลอตเตอรี่ด้วยกันมาทุบหัวชิงเงินไป
แต่ครั้งนี้หนักสุด
สามีบอกว่าก็พอจะจำเขาลางของคนร้ายได้บ้าง
เป็นวัยรุ่นในพื้นที่นี่แหละมันคุ้นอยู่
แม้ว่าจะจำทะเบียนรถจำสีรถจักรยานยนต์ของคนร้ายไม่ได้
แต่หน้าตาเนี่ยพอจะคุ้นนะคะ
บอกว่าเป็นแฟนของคุณสุนทรหรือเปล่าป้าก็บอกว่าใช่ ว่าคุณทองถูกยิงว่าโดนจี้ค่ะป้าก็ตกใจพอดีหวยเพิ่งหมดพอดี ค่ะรีบไปแต่ว่าเคยอยู่เพื่อนกันแต่ไม่ทุนยิงแต่โดนทุบเฉยๆ ก็เลยรีบไปเลย
กันอะได้เงินไปหกพันปีกายนี้ ก็คือเพื่อนกัน ใช่เพื่อนกันบ้านเดียวกัน เมื่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยโดน ค่ะค่ะโดนโดนทุบ อันนี้หนักเลย อันนี้มันยิงเลยค่ะ มันชักกระเป๋าแล้วก็ยิงเลย
ใบเราอยู่ประมาณแปดแล้วก็ใบนี่แหละ
ใบเข้าใบ ค่ะ แล้วก็ ก้นแล้วก็ดึงกระเป๋าแล้วก็ยิงเลยค่ะ พอดีเพื่อนบ้านเขาเห็นเขาก็เลย
มันเลยหนีเลยใช้กระเป๋าเป็นเงินประมาณสองหมื่นกว่าบาท
ว่าหลังเกิดเหตุสั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวคนร้ายทันที
ซึ่งล่าสุดจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเส้นทางที่เกิดเหตุ
กล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพตอนคนร้ายขี่รถตามรถนายสุนทรก่อนลงมือปล้นชิงทรัพย์ไว้ได้
ซึ่งการที่จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดจุดใกล้เคียงและสอบหาพยานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
เรื่องต้นได้ภาพมาแล้วนะคะเป็นภาพคนร้ายสวมเสื้อแขนสั้น
หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้ามีรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินที่ใช้ก่อเหตุ
โดยหลังลงมือค่ะคนร้ายไปแวะเติมน้ำมันในปั๊มแห่งหนึ่ง
แล้วก็ทิ้งโทรศัพท์ของผู้บาดเจ็บเอาไว้จากนั้นก็หลบหนีไปที่อำเภอภาชี
อย่างไรก็ตามตำรวจชุดสืบสวนสพนครหลวงสพพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็ชุดสืบสวนภูทรภาคหนึ่งอยู่ระหว่างแกะรอยเส้นทางหลบหนีค่ะ
ตั้งปมการก่อเหตุน่าจะเป็นคนแปลกหน้าจี้ชิงทรัพย์
หรืออาจจะเป็นคนที่รู้จักคุ้นเคยคาดว่าจะสามารถจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีได้เร็วๆนี้นะคะ
อืมนะคะก็คนเจ็บเขาก็ขายลอตเตอรี่อยู่ในพื้นที่มาเป็นสิบปีอะ
เขาก็เลยบอกมันคุ้นมากไอ้คนร้ายเหมือนกับคนแถวเนี้ย
ต้องเคยเห็นหน้าค่าตากัน นะคะเดี๋ยวพัก